มาถึงอู้ท่าน

หน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับ

นิวตีตั้งแต่คุณกลับ

สารแพ่งที่เมืองกาลคือ

หมวดจรูนครูปีชาเขาไป
แจ้งว่ารักทรัพย์หวยก็หาย
ก็เรื่องนี้ผมว่าคนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาติดตาม
เพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการต่อไปมันจะเป็นบรรทัศน์นะ
ทั้งเรื่องของการซื้อหวยทั้งเรื่องของกระบวนการยุติธรรมต่างด้วย
ใช่เพราะวันนี้หมวดจรูนพร้อมทนายความเดินทางไป
ยังศาล เมือง จังหวัดกาญจนบุรีนัดชี้สองสถาน
คำว่าชี้สองสถานคือเป็นการนัดสำหรับไต่สวน
เนื่องจากมีมูลเพราะถ้าไม่มีมูล
สารคงไม่ให้อายัดทรัพย์ก็คือเงินสามสิบล้าน
ซึ่งหมวดจรูนใช้ไปแล้วห้าล้านก็อายัดไว้
ข้อหา ละเมิดลาบมิควรได้

เนื่องจากหมวดจรูนไม่ยอมรับสารจังหวัดกาญจนบุรี
นัดคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเพื่อกำหนดประเด็นข้อพิพาท
กำหนดให้ทั้งสองฝ่ายนำพยานหลักฐาน
มาสืบโดยการนัดชี้สองสถาน

แต่ว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ย
คดีแพ่งสารแพ่งเขานัดกันไกลเกลี่ยได้

ก็บอกว่าถ้านัดเจรจาเนี่ยไกล่เกลี่ยกันเนี่ย
จะยอมรับไหมถามหมวดจรูนนะ
จรูนก็บอกว่าขึ้นอยู่กับฝ่ายครูปีชา
หากเขายอมรับผิดตนก็พร้อมจะยอมความให้
หมายความว่าถ้าครูปีชาเขายอมรับผิด
ฝ่ายก็ต่างไม่ยอมแล้วก็มั่นใจในตัวเอง ถ้ายอมความคดีแพ่งนี่หมวด หมวด จรูนนี่ไม่ธรรมดา
ก็ยอมรับ คดีแพ่งมันจบอยู่แล้วล่ะครับ นะก็ยอมความกันได้ แต่ เออใช่มันมีคดีอาญาด้วย นะ ใช่ เพราะว่า อา ค่ะ มันมีคดีอาญาอีก ค่ะ ก็คือ เรื่องของการแจ้งความเท็จ
ครับมันมีคดีอาญาด้วยนะ ก็เขาบอกว่าถ้าครูปรีชายอมรับเนี่ยตนก็พร้อมจะไกล่เกลี่ย นะถ้าหากเขา ค่ะ อืม
ไม่ยอมรับก็เลิกพูดไม่คุยแล้วแหมนานแล้วนะ สักที สักพักก็ไปเจอ ก็เดินหน้าต่อ
ครูปีชา ก็เดินทางมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พร้อมทนาย
ความและตอบคำถามว่าคำถาม
เดียวกันที่ถามหมวดจรูนนั่นแหละหากมีการเจรจายอม
แบบว่า แหมแก
คือคือทั้งสองคนก็จะมีสไตล์การพูดที่ต่างกัน
อ่ามันต้องมีคนคนคนผิด
นะสองคนเนี่ยต้องมีสักคนนึงนี่แหละ
ถูกไหมมันต้องมีคนผิดมีคนถูก

และคนที่ไม่ได้ซื้อแล้วกัน

ก็คงกำหนดประเด็นแบบที่ผมพูดนี่แหละนะ

คนนี้เนี่ยก็คือ ครูปีชา
นะครูปีชา นะกับ

คือเวลาไปขึ้นศาลเนี่ยนะ
คุณนิวเขาคงไม่ได้ว่าให้มาเล่าให้ฟังนะ
เอาครูปีชาก่อนครูปีชามีหลักฐานอะไร
มีพยานบุคคลตั้งสี่สิบปาก

ดูแล้วครูปีชาจะแน่นด้วยนะ

แล้วก็โยงให้ได้ด้วยว่าเจ๊บ้าบินไปซื้อจากเจ๊พัด

เจ๊บ้าบินเนี่ยขายให้ครูปีชามีการเห็น
ถ้าคุยตามพยานหลักฐานเนี่ย

จำไม่ได้ว่าขับรถอะไรไปซื้อ
จำไม่ได้ซื้อกับใคร
แต่สิ่งที่ดีสำหรับหมวดจรูนเนี่ยอะไรรู้ไหม
ลอตเตอรี่อยู่ที่มือหมวดจรูน
ตามกฎหมายแพ่งเนี่ยก็คือ
สังหาเนี่ยอยู่ที่ใครคนนั้นก็เป็นเจ้าของและลอตเตอรี่นี่แหละ

จะต้องมีภาษีดีเพราะว่าไปขึ้นเงินละสามสิบล้าน

แพ่งถึงอายัด

หลักฐานอะไรใหม่มาทำให้ศาลจะต้องพิจารณาต่อก่อน
นี่ไงก็ครูปีชาเขามีหลักฐานเนี่ยมี
เกียวเจ๊บ้าบินเจ๊พัด

จนกระทั่งไอ้มีเทป

ซึ่งเป็นเสียงคล้าย
คล้ายครูปีชากับ
เจ๊บ้าบินกำลังคุยกันเรื่องไอ้ลอตเตอรี่เนี่ย
ก็ต้องว่ากันตามพยานหลักฐาน
และตอนภาคเจ็ดเนี่ยพูดยังไง

ระดับแบบท่านพลตำรวจโท
ทิติราชหนองหานพิทักษ์เนี่ย
มือปราบมือสอบสวนอันดับหนึ่ง
ระดับต้นคุณคิดดูแล้วกัน

ยังไง มันน่าจะจบเร็วนี้

เอางั้นพักสักครู่นะคะช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
ทางออกค่ะ

ทางออกเนี่ยครูปีชาอายุเท่าไหร่
ครูปีชา อายุประมาณสักห้าสิบ
หมวดจรูนหกสิบกว่าแล้วเพราะเกษียณแล้ว
เกษียณเป็นอดีตข้าราชการ นะหกสิบ
บวกหมวดจรูนเนี่ย
แกเป็นพนักงานสอบสวนเก่าแกพูดน้อย
เพราะว่าแกไม่มีหน้าที่ในการไปพิสูจน์
เนื่องจากว่าลอตเตอรี่อยู่ในมือแกแกเป็นคนไปขึ้นเงิน นะ ค่ะ
ลอตเตอรี่อยู่ในมือใครคนนั้นไปขึ้นก็ได้เงิน
แต่เนื่องจากครูปีชาบอกนี่มันรักทรัพย์ไปนะ

ของของผมรักทรัพย์ไปเมื่อรักทรัพย์ไปก็มีหน้าที่ที่พิสูจน์ล่ะ
ครูปีชาก็ต้องไปพิสูจน์ว่ารักทรัพย์ไปยังไง

เป็นเจ้าของทรัพย์จริงนี่มีพยานเจ๊เกียวเจ๊บ้าบิน มีพยานยืนยันส่วนหมวดจรูนบอกว่าอันไหนพิสูจน์สิ ค่ะ
เรื่องนี้คุณใช้เวลากี่ปี

การต่อสู้ทางกฎหมายนี่แหละถ้าต่างคนต่างไม่ยอมถึงจนวันนี้แล้วเนี่ยรับประกันได้
โกหกมันก็ต้องโกหกตลอดไปแล้วครับ
แล้วถ้าต้องต่อสู้กันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่คะ

ต้องต่อสู้กัน นะตามกฎหมายเนี่ยเชื่อว่ากว่าจะไปถึงชั้นฎีกาเนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อยๆเนี่ยอย่างน้อยนะครับ ห้า ปี ปี
อันนี้ไม่รวมเรื่องของค่าใช้จ่ายระหว่างการดำเนินคดีด้วย
ใช่แต่อันนี้ก็โอเคสามสิบล้านอุ้ยมันคุ้มนะ อ่าห้าปีหมวดจรูนก็หกสิบห้า นะ

จะใช้ตังค์ได้ถึงสักเท่าไหร่แปดสิบคือไม่ได้ว่าแกแกไม่อยู่นะแต่ว่า
เงินจำนวนนี้
เงินจำนวนนี้มันใช้เนี่ยแกก็อายุปานนี้แล้วนะฮะ

เคยมีคนเสนอก็คือครูปีชาเนี่ยบอกเอางี้ละกัน
ฉันคนเมืองกาลแต่แต่ต้นเลยเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่ง
ผมสัมภาษณ์หมวดจรูนเองหมวดจรูนบอกเป็นคุณชูวิทย์ชูวิทย์จะแบ่งไหมล่ะ

ผมบอกแบ่งแต่ว่าผมให้สักครูปีชาสักสิบล้าน
คืออย่างนี้ระยะเวลาเนี่ยกับต้นทุนของลอตเตอรี่หนึ่งใบ
ลอตเตอรี่หนึ่งใบมันเจ็ดร้อยบาทนะ
ถ้ามีคนมาพูดใช่ไหม
แต่ไอ้คนพูดนี่ท่าทางจะโอ้โหจะมีทั้งหลักฐานจะมีอะไรมา
และจะทำให้ระยะเวลาเนี่ยยาวไกลตั้งห้าปี
หมวดจรูนก็อาจจะต้องคิดดูแล้วล่ะ
ว่าอย่างนี้เนี่ยแบ่งให้ครูปีชาสักสิบล้านตัวเองได้สัก
หมายถึงในฐานะถ้าเป็นของหมวดจรูน
แบ่งครูปีชาสักสิบไปเรื่องจะได้จบไม่ต้องต่อสู้กันนานไม่ต้องเสียเวลา
ห้าปีอย่างนี้เหรอเพราะไม่อ่าใช่
เพราะไม่งั้นสู้กันห้าปีอย่างต่ำนะ
จากรูปนี้เห็นไหมฮะที่วงแดงนี่ก็คือ
ลอตเตอรี่นี่อยู่ในกระเป๋าของครูปีชาซึ่งไปจำลองเหตุการณ์ นะ อ่า
ลอตเตอรี่ใส่กระเป๋าเนี่ยนะแล้วเดินมาเนี่ยก็บอก
มีคนเห็นเลขด้วยนะเจ็ดสองหก และจากภาพลอตเตอรี่ในกระเป๋าเนี่ยก็คือ ตาดีค่ะ
แหมมันมองเห็นลำบากนะคือเห็นแค่ในนี้เลยนะ
มันก็โผล่มานิดนึงอะนะคะ เอาอย่างนี้ละกันต่อไปคือ
ครูก็อ้างเอาว่ากระเป๋าเนี่ยใส่ลอตเตอรี่ไว้ในกระเป๋าแล้วเดินหน้าเนี่ย
เดินไปนะ โดยเอาถุงกับข้าวของอื่นว่างกับพื้นและหยิบนะอ่า ค่ะ
ตอนก้มหยิบกับคุยเจ้าของลอตเตอรี่เสร็จเนี่ยก็ปรากฏว่าครูต้องก้มไป
ลอตเตอรี่เนี่ยมันก็หล่นนะเอาเป็นว่าแกพูดอย่างนั้นแล้วกัน
นะว่ากระเป๋าลอตเตอรี่หล่นออกจากกระเป๋าแก
ครูและแม่ค้ายอมรับว่ามีคลิปการเผยแพร่และลงลายมือชื่อไอ้คลิปนี้เนี่ย
คุณเชื่อไหมมันสุดยอดจริง มันมีคลิปพูดกัน
ไม่ถูกไม่ถูกอะไรเนี่ยนะ
เป็นคลิปที่แกะมาจากโทรศัพท์ของครูปีชา

โดยไม่ใช่ประชาชนคนทั่วไปแหละเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ่านะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ไหม
ที่จะเอามาจากครูปีชาหรือเจ๊บ้าบินเนี่ยไอ้เทปเนี่ย

เขาบอกเขาใช้เทคโนโลยีในการไปสืบสอบมานะคะ
คุณเชื่อเหรอผมไม่เชื่อนะ
คุณคุยโทรศัพท์กับผมเนี่ยนะถึงไม่ได้อัดเทปไว้เนี่ย

ว่าไอ้ที่คุยกันคุยกันเรื่องอะไรและทำไมถึงอัดเทป
มีใครสงสัยไหมครับว่าอัดเทปไปเพราะอะไร

มันเป็นไปได้เหรอคุณคุยกับผมเมื่อวานเนี้ย
สามารถจะเอาข้อความเมื่อวานนี้แม้ไม่ได้อัดเทปเนี่ย

หรือว่าไปดูมาจากตัวระบบ

น่ากลัวนะถ้าอย่างนั้นนะ

ประเด็นเรื่องนี้ก็มีการเอามาอ้างแล้วว่า
เอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยมีคนยอมรับเสียงคล้ายครูปีชาบอกว่า

ทีนี้คุณรู้ไหมเวลาขึ้นศาลสู้เนี่ย

ครูปีชาเขาอาจจะบอกฉันพูดจริง
แต่พูดเพราะว่ากลัวว่าจะถูก

เป็นอันตราย ก็เลยบอกว่าไม่ถูกซะ
เออก็ต้องบอกไม่ถูกไม่ถูก
เพื่อกลบเกลือนไม่ให้คนรู้
วิธีการต่อสู้ในศาลจึงหลักฐาน
พยานหลักฐานเนี่ยสำคัญ
ค่อนข้างจะสำคัญเพื่อจะให้สารเชื่อนะ

คุณรู้อย่างที่ผมบอกไหม
คุณรู้ไหมว่าตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญ

มากกว่าห้าปี หกปีเจ็ดปี
อย่างผมสู้ดีกา สู้ตั้งสิบปี
ถึงวันนี้กองปราบเขาขมวดปมนะฮะ
พรุ่งนี้ก็ว่าจะมีความคืบหน้าอีก
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นนิยาย
ละครได้เลยนะ ค่ะซีรีส์ตอนยาวเลยล่ะค่ะ
ชื่อว่าหวยอลละเวงนะ
คือเป็นเรื่องของหมวดจรูนกับครูปีชาเนี่ย
ไปถึงศาลแล้วการต่อสู้ดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรม

จะไปโกหกแล้วก็ต้องจำเรื่องราว
ต้องผูกเรื่องราวได้ด้วยว่าโกหกเรื่องอะไรมา

แต่คนโกหกเนี่ยมันต้องจำไว้ด้วยว่าโกหกไว้อย่างไร
เรื่องนี้ใครพูดจริงใครโกหก

อีกช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับคุณชุวิตตีแสกหน้าค่ะ
คือคดีคุณเปรมชัยเนี่ยคุณนิวครับ

ก็มีคือจะเรียกพยานหลักฐานต่างนะ
ที่ผมสงสัยนะคือผมตั้งข้อสังเกต

คือตอนนี้ไอ้ถุงดำที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ที่ไปค้นหาในกองขยะนี่

บรรจุซากสัตว์ไว้จำนวนทั้งหมดสี่ถุง
ค่ะนะฮะคุณเชื่อไหมตอนเนี้ย
ต่อก่อนมันอยู่ที่สพทองผาภูมิ

ทองผาภูมิกาญจนบุรี
แล้วทำไมมันไปอยู่ที่กองขยะ

ถามว่าไอ้นี่มันเป็นหลักฐานสำคัญไหม

เป็นพยานหลักฐานที่สำคัญเรียกว่าชั้นหนึ่ง
ตามกฎหมายเนี่ยคือเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ
ก็ปรากฏว่า ทางทหารเนี่ยนะต้องนำกำลังไปตรวจสอบ
สมทบกันตรวจสอบบ่อขยะเทศบาลทองผาภูมิ

ซึ่งคาดว่าจะเป็นถุงใส่ซากสัตว์ป่าบางชนิด
กลุ่มนายเปรมชัยซ่อนเอาไว้
เนื่องจากเจ้าหน้าที่เอามาที่สพทองผาภูมิ

ทราบว่านำมาทิ้งที่บ่อขยะ
ค้นหาจนพบและจึงเก็บไป
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

เหตุที่ประหลาดก็เพราะว่าเป็นคดีสำคัญเป็นคดีระดับชาติ

แต่ทำเหมือนกับถุงขยะนี่เป็นถุงก๊อบแก๊ป โยนทิ้งไว้
พอดีเขามีคนขนขยะมาเอาขยะไปทิ้ง
ในเมื่อเป็นคดีสำคัญคดีของนายเปรมชัย
คดีที่เป็นของประธานใหญ่ของบริษัทอิตาเลียนไทย
เป็นบริษัทรับเหมาอันดับหนึ่งของประเทศไทยมียอด

เป็นโครงการทั้งทางลอด
ที่สำคัญเนี่ยนะฮะเขาสร้างอยู่ใกล้นะฮะ
โครงการของอิตาเลียนไทยในโครงการใหญ่ทั้งนั้น

อันนี้เป็นการสร้างคอลิดอร์คือการสร้างอุโมงเพื่อให้รถวิ่ง

มีถนนรถวิ่งไปวิ่งมาสัดสายหัว

และเชื่อมผืนป่าด้านบนเนี่ยนะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
กับอุทยานแห่งชาติทัพลาน

ถามจริงว่าระดับคุณเปรมชัย

เมื่อกี้ที่เอามาพูดกันแต่ต้นนี่ใคร

สารแกน้ำตาไหลทำงานความดีมาตลอด
คือให้คณะเดียวเข้าไปและคณะนี้มีปัญหา

พอกาญจนาเขาก็บอกว่าใคร

เห็นหน้ากันอยู่ไม่ได้สนิทสนมอะไร
นะก็คือทางพอกาญจนาเขาบอก

เป็นแสนล้าน คู่สัญญาทำ
คุณคิดว่าอย่างเปรมชัยเนี่ย

คือดูแล้วตามธรรมเนียมไทยเนี่ย

ซึ่งไม่ใช่ระดับกาญจนา
ไม่จำเป็นต้องไปบอกนพดลหรอก
นะนพดลเกษียณไปแล้วด้วย

คนเขาพูดกันทั้งกรมอุทยาน
แต่เราชาวบ้าน

แล้วมันจะถึงมาตรงนี้แหละครับ

ว่าสองปรัชนีนั้นคือใคร

คงจะอยากรู้มั้งฮะว่าคนนี้เป็นใคร

กาญจนาก็คงจะอึดอัดน้ำตาล่วงพลู

ระบบข้าราชการไทยเป็นยังไง

วันนี้คนยกย่องฮีโร่คือวิเชียน
วิเชียนวันนั้นเดินตุ่มไปจับหรือเปล่า?
ก็ไม่ใช่เพราะวิเชียนนี่ใช้วอร์
เวลาวอเนี่ยมันไม่ได้ยิงกันแค่สองคนนะครับ
วอร์มันได้ทุกคนที่ถือวอตัวนี้
ก็แสดงว่าทั้งป่าล่ะครับได้ยิน

เป็นแขกนายก็คงไม่ใช่นายคือกาญจนา
แขกนายนายคนไหนมันใหญ่แค่ไหน

ถ้านายเปรมชัยต้องบอกนพดลเพื่อจะเข้าป่าทุ่งนเลสวน
ก็น้องเปรมชัยได้งานที่ทุ่งใหญ่นะเลสวนตั้งสองสามพัน
ล้านลองคิดต่อกันดูค่ะว่าปรัชนีที่เราเห็นนั่นคือใคร

เอาเป็นว่าพรุ่งนี้มาตามกันต่อกับชูวิตตีแสกหน้า